เพราะมันมีกระแสเกิดขึ้นแบบนี้หลายคนก็จับจ้องไป
หนึ่งในนั้นก็คือพี่หมื่นโป๊ปของเราเนี่ยคุณผู้ชม
หมื่นโป๊ปเขาเพิ่งจะมาจับธุรกิจตัวใหม่
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงกระดูกและข้อ
เขาเอง ใช่ไหมเรารู้ กันดีว่าพี่โป๊ปเนี่ยผ่าตัดหัวเข่ามานะคะก็เลยแบบทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งออกมาแล้วเพิ่งจะเปิดออกมาได้ไม่นานด้วยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับประเด็นที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่แต่ว่าก็สงสัยว่ามันจะส่งผลกระทบอะไร เออ ค่ะ
ยังไงหรือเปล่ากับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้
ซึ่งพี่โป๊ปก็บอกว่าก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์ของเขา
เพราะว่ามั่นใจว่าทุกอย่างที่ทำออกมาถูกต้องทุกขั้นตอน
ส่วนแฟนคลับออกมาทวงถามถึงหมวก

ที่เวลาสั่งซื้อสินค้าแล้วพี่โป๊ปเขาจะมีหมวกพร้อมลายเซ็นให้
ดิฉันเคยดูในไอจีว่าเขานั่งเซ็นหมวกด้วยตัวเองเลยอะไรอย่างนี้
โป๊ปก็เลยยอมรับถูกต้องว่าตกหล่นจริงแหละ
เพราะว่าเป็นมือใหม่หัดทำธุรกิจ
ให้เวลาหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวจะเร่งจัดส่งให้ครบทุกคนเลยนะคะ มั่นใจมากครับผม อร่อยไหมฮะ นี่ นี่เห็นไหมอร่อยผู้ใช้จริงครับ ก็คือผ่านถูกต้องทุกอย่างครับ
กินได้ครับผมกินมาเองปีหนึ่งแล้วครับ ครับ ไม่ได้ส่งผลหรอก โอ้ยยิ่งสั่งเข้ามาหนักเลยตอนเนี้ยยิ่งหนักเลยครับผม
เป็นของดีอะก็คือถ้าคน เขาอยากจะใช้เขาใช้ผมยังไม่โปรโมทอะไรมากหรอกครับ
ก็ทำทำไป ก่อน ก็โอเคครับถ้าถ้าใช้ดีแล้วก็เขาบอกด้วยครับ
บางคนก็สั่งมาบางคนไปส่งแล้วก็ไม่ไม่ได้รับของบ้าง
ก็ต้องตีกลับอะไรอย่างนี้ปัญหามันเยอะมากครับก็ต้องขอโทษนะครับ
จริงแล้วผมก็งานยุ่งด้วยก็คือให้ทีมงานคอยทำบางทีก็อาจจะแบบตกหล่นบ้าง
โอ้โหใส่ใจจริงอยากถามพี่โป๊ปจังเลยเอาเงินไปเก็บไว้ตรงไหนตอนนี้
งานอีเวนต์ก็เยอะโอ้โหงานธุรกิจที่เพิ่งทำก็ไปได้สวยมากยอดสั่งซื้อนี่แน่นเลย
ใครมีปัญหาอยากจะดูแลเรื่องข้อเรื่องกระดูกแบบพี่โป๊ปก็สั่งซื้อกันได้นะจ๊ะ
พี่โป๊ปเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นเก่าในวงการบันเทิงแล้วแต่ว่าเป็นมือใหม่หัดขายอยู่นะจ๊ะ
ใครที่สนใจก็ไปอุดหนุนพี่เขาได้เขาบอกว่าผ่านออยแล้วด้วยแล้วก็มีของสมนาคุณแจกด้วยนะ